ในวันพรุ่งนี้คาดว่าจะมีประชาชนจากต่างจังหวัดเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครประมาณ หนึ่งแสน ห้าหมื่น คนนะคะ ครับ
ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายใต้สังกัดของกระทรวงคมนาคมค่ะได้เตรียมความพร้อมรองรับประชาชนสำหรับการเดินทางนี้นะคะ
โดยเฉพาะบขศค่ะเพิ่มเที่ยวรถทุกเส้นทางร้อยละยี่สิบห้า
บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขศได้จัดรถเสริมทุกเส้นทางเพิ่มขึ้นร้อยละ
ประมาณ สองหมื่น คน ซึ่งก็เพิ่มเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
ซึ่งเป็นจำนวนที่บขศสามารถรองรับการเดินทางของประชาชนได้
ก่อนที่ในวันพรุ่งนี้จะมีการประเมินสถานการณ์อีกครั้งนะคะ
บขศจัดพื้นที่บริเวณสถานีขนส่งสายใต้
รองรับรถโดยสารเช่าเหมา
หน่วยงานราชการในแต่ละจังหวัดที่เดินทางมาเป็นกลุ่มใหญ่
รองรับรถโดยสารขนาดใหญ่หรือรถบัสได้ประมาณ ห้าสิบ คัน
เข้ามาร่วมอำนวยความสะดวกประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย
พร้อมป้ายข้อมูลการเดินทางที่ติดในสถานี
แจ้งถึงจุดต่อชัตเทอร์บัสฟรีเข้าไปยังพระบรมมหาราชวังค่ะ
ด้านการรถไฟแห่งประเทศไทยอำนวยความสะดวกเช่นกัน
โดยอนุญาตให้ผู้โดยสารที่ถือตัวรถขบวนธรรมดา
และรถไฟฟรีที่เดินทางมากรุงเทพมหานคร
ขึ้นขบวนรถพิเศษขบวนรถด่วนและขบวนรถเร็ว
ที่มีรถชั้นสามพ่วงได้และเพิ่มจุดจอดที่ยมราช

นายวุฒิชาติกรยานมิตรผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย
เปิดเผยว่าในวันเสาร์และวันอาทิตย์
ได้เพิ่มขบวนรถเป็นพิเศษแก่ประชาชน
ที่จะมาร่วมงานพระราชพิธี
ซึ่งต้องขอรับตัวโดยสารจากสถานีก่อนการเดินทาง
โดยจะมีบริการไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ

ขบวนรถไฟฟรีสายชานเมือง สาม เส้นทาง

บางซื่อธนบุรี นครปฐม
เส้นทางที่สามกรุงเทพฉะเชิงเซา
ส่วนระยะทางไกลนะคะ สามเส้นทางไปกลับ

กรุงเทพสุรินทร์กรุงเทพขอนแก่น
และกรุงเทพพิษณุโลกค่ะ